เรื่องนี้กลายเป็นสิ่งที่สังคมไทยก็กำลังวิตกกังวลอยู่

แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพฟ้าฝนด้วย
แม้ว่าอิทธิพลของเจ้าพายุไซโคลนยาอาส

เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไม่มีผลต่อบ้านเราแล้ว
แต่บ้านเราช่วงนี้เขาบอกว่าส่งท้ายเดือน
ประเทศไทยยังมีฝนกระจายถึงร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ปัจจัยมันเกิดขึ้นในบ้านเราเองนะครับ
เนื่องจากมีร่องมรสุมร่องฝนเข้ามาพาดผ่าน
ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตอนบน
แล้วก็มีมรสุมประจำฤดู
ที่พัดปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้ทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะครับ
ปัจจัยนี้คือร่องมรสุมแล้วก็มรสุมประจำภาคใต้
ก็ทำให้บ้านเรามีฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง
ทุกพื้นที่ทุกภาคของประเทศไทยเลย
ภาคใต้ฝนอาจจะตกหนักมากถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะครับ
หลังจากนั้นช่วงต้นเดือนนะฮะร่องมรสุมจะเคลื่อนตัวขึ้นไป

ทำให้สัปดาห์หน้าบ้านเราในส่วนภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง
จะมีฝนลดลงแต่ก็ยังมีฝนคอยกวนใจ
ในเรื่องที่เราจะออกไปใช้ชีวิตประจำวันนอกบ้าน
ผ้าตากผ้าล้างรถนะฮะหรือว่าการทำการเกษตรด้วย
ดังนั้นต้องตรวจสอบสภาพอากาศต่อเนื่องนะครับ

คือฝนตกนานนับชั่วโมงเลยนะครับ
ทำให้น้ำเอ่อล้นท่วมชุมชนในเขตเทศบาล
โดยเฉพาะพื้นที่ตลาดสดระดับน้ำสูงกว่าสิบเซนติเมตรนะครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนนะฝนตกกลางดึกเลยนะครับ
ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ชุมชนเขตเทศบาลเมือง

ไปอุดตันทางระบายน้ำในตลาดในชุมชนนะคุณ ค่ะ
ก็ต้องมาล้วงมาเอาขยะออกนะครับ
ทำให้น้ำไม่สามารถระบายลงสู่ คลองส่งน้ำ

ทำให้เกิดน้ำท่วมในเขตเทศบาลระดับน้ำสูงกว่า สามสิบ เซนติเมตรนะครับ
ทางเทศบาลได้ระดมเจ้าหน้าที่แล้วก็นำเครื่องสูบน้ำไปติดตั้ง
เร่งเดินเครื่องระบบสูบน้ำด้วยไฟฟ้า
แล้วก็ติดตั้งตามจุดต่าง

ก็ระบายน้ำได้จนเข้าสู่ภาวะปกติครับ
ทางเทศบาลเมืองนครพนมก็ได้จัดเตรียม
พร้อมกับติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมด้วยนะคุณ
ในการรับมือหากฝนจะตกหนักมากกว่านี้นะครับ
ก็ทีนี้ต้องเตือนเลยอย่างที่บอกไปทุกภาคเลย

เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาคกลางกันบ้างนะฮะ

มันเกิดมันเกิดฝนตกหนักที่ราชบุรี
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมพอฝนตกลงมาเนี่ย
ตรงพื้นที่ที่เป็นริมตลิ่งอยู่ใกล้กับน้ำ
ดินตรงนั้นนะคะพอมันรับน้ำฝนแล้วมันก็ซุดตัว
แต่มันทำให้ต้นไสเนี่ยอันนี้เป็นต้นโพต้นโพคุณผู้ชม

อายุเป็นร้อยปีเนี่ยมันโค้นลงมาแบบนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
นี่เป็นเหตุระทึกที่ชาวบ้านบอกตกอกตกใจมากนะ
ต้นโพโค้นเนี่ยเสียงมันดังสนั่นลั่นชุมชนเลยนะฮะ
แล้วมันก็อยู่ใกล้บ้านเรือนประชาชนด้วยนะคะ
ซึ่งจุดตรงนี้คือบริเวณถนนท่าเสา
พื้นที่ชุมชนมหาธาตุสมังคีที่ราชบุรีนะคะ
ฝนตกหนักน้ำมันก็ซ้อตลิ่งพัง
นี่คุณผู้ชมอันนี้เป็นท่อปูนเป็นเหมือนกับท่อรางน้ำทิ้ง
ก็ถล่มพังตามลงไปด้วยนะคะ
แล้วฝนมันทำให้ดินอุ้มน้ำไม่ไหวซุดตัวลงมา
ดินซุดตัวลึกไปประมาณห้าเมตรกว่า
บ้านเรือนของชาวบ้านอยู่ใกล้กับจุดที่ซุดตัวเนี่ยประมาณสองเมตรนะคะ
ทีนี้ชาวบ้านคนที่เขาเห็นเหตุการณ์อย่างนางวันธนาบอกว่า
พอฝนตกหนักทำให้น้ำฝนมันชะล้างตรงหน้าดิน
ชะไปเรื่อยจนไปถึงต้นโพ
หลังจากนั้นเสียงมันดังมาเลยค่ะ
แล้วต้นโพก็ค่อยโค้นลงไปขวางทางน้ำ

คนที่อยู่ในบ้านนี่เขาวิ่งหนีออกมาได้ทัน

ถามว่าตอนนี้คุณวันทนาทำยังไง
บ้านอยู่ใกล้กับที่มันซุดมาขนาดนี้

ขนข้าวของไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะคะ

ชะดินข้างมันหลุดลงหลุดลงหลุดลง
ยันไปถึงต้นไม้เจอถึงต้นไม้ต้นไม้ก็เป็นโพง

แล้วก็ต้นไม้มันก็ร้องลั่นอะมันดังเอี๊ยด
เอี๊ยดเอี๊ยดน่ะแล้วมันก็ค่อยค่อยโน้มลงไปทางนู้น

เห็นเลยไหมตอนที่มันล้ม

ทีนี้ทางด้านนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี
อย่างนายศักดิ์ชัยพิสารผลนะคะก็ลงพื้นที่
บอกว่าแนวเขตพื้นที่ของเทศบาลเมืองเนี่ย

ทีนี้พอนอกเสาไฟเนี่ยถือว่าเป็นเขตของทางหลวงแล้ว
แล้วตอนนี้ก็มีการสร้างท่อระบายน้ำ

ฝนมาตกหนักก็เลยทำให้ดินซุดตัว
ทีนี้ก็มีการแจ้งไปยังกองช่าง

ต้องประสานกับทางหลวงให้มาแก้ไขปัญหา

ว่าห้ามเข้าไปในบริเวณนี้เพราะว่าจะเกิดอันตราย
นี่คุณผู้ชมส่งข้อความกันมานะคะ
อย่างที่หนองหานอุดรตอนนี้ก็ฝนตกหนักเลย

ส่วนที่ศรีสะเกดตอนนี้ฝนไม่ตกแต่ว่าอากาศอบอ้าวนะคะ